คุณตาท่านหนึ่งขับรถข้ามอำเภอระยะทางกว่าหกสิบกิโลเมตร
ได้ยินเสียงอะไรมันแววมาตลอดเลย
เสียงมันมาจากไหนเสียงมันมาจากไหน

ได้ยินเสียงคล้ายแมวมันดังมาตลอด
ระยะทางที่คุณตาขับรถ
ก็เลย ตัดสินใจ จอดฮะ มาดูซิว่ามันเสียงออกมาจากไหน อยู่ในรถนะสิ

เจ้าหน้าที่ตำรวจ ดาบตำรวจสุนันนาคฉัว
ผู้บังคับหมู่งานจราจรสพหลังสวนจังหวัดชุมพร
หลังจากรับแจ้งว่ามีลูกแมวลูกเหมียว
ติดอยู่ใต้ท้องรถกระบะบริเวณถนนขันเงินเขต

ก็เลยเข้าตรวจสอบมุดตามรถ
ท้ายรถก็มุดล้อก็เคาะมันอยู่ตรงไหนนะ
ที่เกิดเหตุพบรถของคุณตาพิบูลเพชรนาคอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี
รถกระบะทะเบียนถอถุงพพานเก้าหกเจ็ดเก้ากรุงเทพนคร
คุณตาบอกว่าคุณตาเดินทางจากกรุงเทพมนคร
คุณตาขับรถเก่งนะคุณเดินทางจากกรุงเทพ
เพื่อมาซื้อและรับโอนรถกระบะในอำเภอสวี
หลังเสร็จภารกิจแล้วขับรถออกจากอำเภอสวี
จะไปหาเพื่อนที่อำเภอหลังสวนระยะทางหกสิบกิโลเมตร
ตลอดทางได้ยินเสียงเจ้าแมวร้องตลอดเลย

ตัดสินใจจอดรถดูแต่มองไม่เห็นตัวสักที
เลยแจ้งตำรวจให้มาช่วยฟังช่วยหาหน่อยนะครับ
ดาบตำรวจสุนันมุดเข้ามุดออกใต้ท้องรถถ้ำกลางสายฝน
โปรยปลายลงมาหาลำบากนะครับ
จึงนำรถกระบะไปที่ร้านคาแคร์บอกคุณตา

เพราะว่ามันมีเนี่ยคุณมันมีที่มุดให้ลงไปดูได้
ว่าใต้รถท้องเครื่องมันมีอะไรบ้าง
ปรากฏว่าพบลูกแมวเพศเมียอายุประมาณสองเดือนเท่านั้นเอง
มันก็หนาวสั่นกลัวตัวเปียกปอนดาบตำรวจสุนันก็เลยถามมันว่ามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง มันไม่ตอบหรอก มันตอบไหม มันตอบไหมก่อน
แต่ว่าทั้งคุณตากับดาบตำรวจก็งงมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง

เพราะว่าคุณตาขับรถมาหกสิบ

แล้วก็ไม่รู้ว่าเจ้าแมวเหมียวตัวนี้มันติดมาจากที่ไหน

คือฝนอาจจะตกก็เลยเข้าไปหลบหนาว
เออนะครับพูดถึงดาบตำรวจสุนันหน่อย

ที่ผ่านมาเคยใช้เงินส่วนตัวซื้อสี
ไปทาเครื่องหมายจราจรชำรุดสุดโทรมมาแล้ว
แล้วก็ใช้รถซาเล้งบรรทุกก้อนหินปูซิเมน

เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุที่จะตามมา
ถือว่าเป็นดาบตำรวจแล้วก็เป็นจิตอาสาด้วยนะฮะ

ทะเบียนเลขทะเบียนนี่นะคะก็แคปกันไว้อะไรกันไว้ได้